พูดถึงเรื่องการกินเนี่ยนะคะเราได้กินผลไม้ที่มันแบบมาจากสดจากสวน
เนี่ยมันก็จะดีใช่ไหมสดจากสวนมันก็จะดี
เห็นคุณชนะบอกกินลำไยของที่ลำพูน

แต่จะพาไปหากินลำไยที่สตูนค่ะ
สตูนเขาก็มีลำไยคุณผู้ชม

บอกว่าที่สตูนมีลำไยที่เรียกว่าปลูกนอกฤดูกาล
ขายดิบขายดีทำเงินได้มากมายทีเดียวคุณคะ

อยู่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอท่าแพทย์จังหวัดสตูน
นี่แหละค่ะนางสาววิภาวดีอินรัศมี
ก็เข้ามาดูแลสวนลำไยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปลูกมาเก้าปีแล้ว
ลูกมาตั้งหลายปีผลผลิตดีไม่เท่าที่อยากได้ไง
แล้วก็ราคาลำไยในช่วงฤดูกาลเนี่ยไม่พอใจราคามันไม่ได้ไง
ลำไยภาคเหนือตีตลาดเข้ามาอีกเอาล่ะทำยังไง
ก็เลยปรับปรุงวิธีโดยได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาทางด้านการเกษตร
มาทำมาผลิตมาปลูกลำไยนอกฤดูกาลโดยทดลองสักสิบสามต้นก่อน

ลับก็คือการใช้ฮอร์โมนไข่และปุ๋ยหมักเร่ง
เพื่อที่จะให้ออกดอกออกผลเป็นการใช้แบบเกษตรอินทรีย์

คือมันก็ดีต่อคนปลูกดีต่อผลผลิตแล้วก็ดีต่อผู้บริโภคด้วย
ซึ่งลำไยทั้งสิบสามต้นนี้นะคะก็ออกผลผลิตดี
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นใบมันก็จะมีลักษณะดำไม่สวยหน่อยเพราะมันมีแมลงมารบกวนบ้างไง
แต่ว่าเราก็มีวิธีโดยการใช้สารสกัดจากธรรมชาติมาไล่แมลงแทน
ก็ไม่มีปัญหาใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติมันก็จะเป็นธรรมชาติ
แล้วก็ออกมาดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
เป็นการทดลองคุณผู้ชมพอทดลองปีแรกนี้นะคะ
ลำไยให้ดอกให้ผลมากกว่าปกติโดยที่ไม่ได้เด็ดหรือว่าแต่งผลเลย
ทีนี้ก็ต้องมีการใช้เคล็ดลับเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
ก็คือจะต้องใช้ไม้ค้ำเพื่อให้ผลมันดกมากขึ้น
เรียกว่ามีกลมเคล็ดลับมากมาย
ไม่ค้ำต้นไงเพราะว่าผลผลิตมันเยอะ

ซึ่งผลดีของลำไยนอกฤดูกาลนี้นะคะ
ก็คือจะออกในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของทุกปี
แล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค
ราคาขายตามตลาดนัดทั่วไปกิโลกรัมละหกสิบบาท
อกจากนี้ก็ยังขายกิ่งมันด้วย
เผื่อใครจะเอาไปปลูกเป็นการไปตอนกิ่งอะไรอย่างนี้

แต่ละพื้นที่ก็อาจจะได้ผลผลิตแตกต่างกันไป
แต่ก็อาจจะได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาด้วย
นี่นะเป็นน้ำยาธรรมชาติที่เขาสกัดออกมา
แล้วก็ทดลองปลูกได้ผลดีเห็นไหม
สตูนก็มีลำไย น่าทานด้วย ไม่ต้องไป
เอาจริงคือภาคใต้เนี่ย

เพราะว่าสภาพอากาศมันแตกต่างจากที่อื่นนะครับ